ว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยก็จะมีขนมมงคลที่ขายดิบขายดี

นมเข่งนี่เป็นขนมมงคลในช่วงตรุษจีนนะคะ
แต่ร้านที่จะพาไปดูเนี่ยเขาชื่อว่าร้านหวานละมุนเชียงคำ

เพราะว่าขนมเข่งของเขาเนี่ยยอดออเดอร์นะกว่าหมื่นลูก
รับตรุษจีนนี้จ้า
ไปดูหวานละมุนขนมไทยค่ะ

แล้วร้านนี้เป็นร้านที่ชาวโซเชียลร่ำลือกันมาก
ว่าขนมเข่งนี่อร่อยเหาะเลย
มีให้เลือกหลากหลายรสชาติด้วยแล้วก็ยังมีสีสันที่สวยงาม

มันน่าทานนะคะไปถึงก็ไปเจอกับคุณกรวิทย์นะ

ก็กำลังช่วยกันง่วนกันเลยนะทำแบบมือเป็นระวิงเลย
ทำขนมเข่งกันอยู่เพราะว่าออเดอร์ของเขาเนี่ย
โอ้โหหลั่งไหลมาแบบทั่วประเทศเขาบอกว่าแทบจะไม่มีเวลาได้พักกันเลย
ช่วงตรุษจีนแบบนี้ก็เป็นช่วงที่ออเดอร์เยอะที่สุดแหละ
ว่ากันนะเฮียกุยแกก็บอกว่า ขนมเข่งที่ร้านเนี่ย
ไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะว่าเป็นขนมเข็งรูปแบบใหม่ค่ะ
หรือว่าบางคนก็อาจจะเรียกว่าขนมเข่งแบบประยุกต์ไงจะมีสีสันสวยงาม
เพราะปกติเราจะเห็นขนมเข่งเนี่ยมีสีเดียวแล้วก็มีจุดแดง
แป้งตรงกลางไม่มีไส้ แต่ว่าขนมเข่งของเฮียกุยเนี่ย
สวยงามสีสันด้วยมีไส้ต่างหลากหลายชนิดด้วย
เน้นเรื่องของความสะอาดแล้วก็ทำกันแบบสด
สดส่งให้ลูกค้าวันต่อวันเลยนะ
แล้วปกติไม่มีหน้าร้านนะคะเปิดสั่งจองทางเฟซบุ๊ก

นี่ขนาดไม่มีหน้าร้านนะเนี่ยยังทำไม่ทันเลยอะ
คือเขาบอกว่าจริงที่ไม่มีหน้าร้านเพราะว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีหน้าร้านจะมีค่าใช้จ่งค่าใช้จ่าย
แล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าด้วยก็เลยสั่งทางออนไลน์
การทำขนมนี้นะคะรับการสืบทอดมาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่ห้าสิบปีได้แล้วค่ะ
เป็นสูตรโบราณแต่ว่ามาประยุกต์ไงคุณอ้อมบอกว่า
คือทางร้านเนี่ยมีการคิดค้นการทำขนมเข่งรูปแบบใหม่เพราะว่าอยากจะให้คนรุ่นใหม่ได้ชิมขนมเข่ง
บางคนบอกว่าไม่ไม่เอาอะขนมแบบว่าคนแก่กินหรือเปล่านึกออกไหมเด็กอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าจริงดิฉันชอบขนมเข่งมากเลยพูดเลยแล้วก็ขนมเข่งรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีความเหนียวหน่อย
หนึบหน่อยแข็งนิดนึงบางคนก็อาจจะไม่ชอบเขาก็เลยเปลี่ยนแล้วก็คิดค้นดัดแปลงอะ
เติมสีสันลงไปในขนมเข่งจากเดิมที่เป็นสีขาวก็จะมีสีต่างที่เป็นสีจากธรรมชาตินะคะ
อย่างเช่นสีม่วงก็จะมาจากอัญชันใช่ไหมสีเหลืองจากฟักทองมีประโยชน์ด้วย
สีเขียวจากใบเตยอะไรอย่างนี้จะมีความหอมแป้งเหนียวนุ่มหนึบหวานหอมแต่ไม่แข็ง
คุณดูสิลักษณะเขาจะไม่แข็ง เขาจะหนึบหนึบ น้องใบตอง เอกลักษณ์ชัดๆเลยตัวหน้ามัน
ใช่อยากรู้แล้วใช่ไหมเรื่องของหน้าเนี่ยคือเขามีไอเดียก็คือว่าเติมไส้เติมหน้าลงไป
มีทั้งไส้มะพร้าวอ่อนพุษาจีนเผือกถั่วแปะก๊วย
ชอบ ชอบเผือก เพราะว่าเผือกมันหอมหวานก็เลยอยากจะเผือก เยอะคุณชอบอะไรชอบเผือกเหรอ ค่ะ
ใช่ ดิฉันชอบแปะก๊วยชอบมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วนอกจากนี้พุษาจีนผมก็ชอบ
คุณชิสาชอบอะไรคะ เอาเป็นว่าถ้าชอบทุกอย่างนะคะ ชอบทุกอย่างที่คุณพูดมาเลยค่ะ
คุณต้องออเดอร์ล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าตอนนี้ยอดเขาเนี่ยโอ้โหเกือบพันเอ้ยหมื่นดิ
พันนะเกือบหมื่นลูกแล้วอะทำไม่ทันแล้วอะมือเป็นระวิงเลยค่ะ
ใครสนใจจะสั่งขนมเข่งไปไหว้ในช่วงตุดจีนหรือว่าจะสั่งมาลองชิมก็ได้
บางคนบอกว่าอยากลองชิมเฉยสั่งได้นะคะที่ร้านหวานละมุนเชียงคำนะ
อยู่ติดกับธนาคารออมสินสาขาอำเภอเชียงคำ
หรือว่าโทรไปสั่งดีกว่าสะดวกกว่า

กล่องหนึ่งสามสิบบาทได้ห้าลูกอะค่ะ
ใครสนใจอยากถ้าอยากแบบลองชิมเฉยไม่ได้ในช่วงตรุษจีนก็สั่งได้
หลังจากนี้ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ออเดอร์เขาอาจจะแน่นนิดนึง

หรือว่าอยากจะสั่งไปเยอะไปไหว้ผู้ใหญ่
เอาไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้เหมือนกันค่ะ